กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม
ที่ชุมพรและก็ระนองเป็นเจ้าภาพร่วมกัน

มีเรื่องราวดีของนักยกน้ำหนัก
หน้าตาคล้ายกับน้องแต้ว

เป็นแรงบันดาลใจที่หวังจะติดทีมชาติ

จิราพันธ์นันทวงหรือน้องจ๋านักกีฬายกน้ำหนักจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ดูหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับน้องแต้วพิมซีริซีริแก้ว
เรื่องราวของตัวเองที่เลือกเส้นทางการเป็นจอมพลัง
เพราะนักยกน้ำหนักรุ่นพี่เหรียญเงินสองสมัยโอลิปิกเกมส์คนนี้
คือแบบอย่างให้เดินรอยตาม
แม้ว่าจะผ่านการแข่งขันระดับยุวชนและเยาวชนชิงแชมป์โลกมาแล้ว
แต่จ๋าจีราพันธ์ยังมองว่ากีฬาเยาวชนแห่งชาติมีความสำคัญ

ที่ทำให้เธอกลายมาเป็นยุวชนทีมชาติในปัจจุบัน
ครับเคยมีคนทักไหมว่าหน้าเหมือนพี่แต้ว
ก็ไม่มีใครทักแต่จะทักว่าหุ่นเหมือนมากกว่าครับ

แล้วก็เห็นพี่แต้วยกและได้เหรียญมากมาย
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากเล่นกีฬายกน้ำหนักค่ะ
ก็ทรงผมนี้ก็ตัดตามพี่แต้วค่ะเพราะว่าหล่อดีค่ะ
พิกุลทองชั่วไทยสงโค้ชผู้ปลูกปั้นน้องจ๋า
มองว่าสรีระของเด็กคนนี้เหมาะกับการเล่นกีฬายกน้ำหนัก
อกจากในสนามจะเป็นนักกีฬาที่อดทนมุ่งมั่น
ตั้งใจในการฝึกซ้อมนอกสนามยังเป็นเด็กกระตันยู
ที่ต้องการให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดี
เหมือนกับนักยกน้ำหนักรุ่นพี่ที่วางมือไปแล้ว
น้องจ๋าก็เป็นคน ง่ายค่ะ
คือเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่เขาจะมีความคิดส่วนตัวว่า
ที่มาเล่นกีฬาเนี่ยเพื่อจะช่วยเหลือทางบ้าน
เพราะทางบ้านจะมีฐานะค่อนข้างยากจนนะคะ
เพื่อจะหาทุนการศึกษาแล้วก็ช่วยเหลือทางบ้านนะคะ
ถ้ามองในระดับรุ่นอายุเดียวกันนะคะเขาก็
เขายังอยู่ในรอบที่ รุ่นอายุเยาวชน
ยังสามารถเทียบชั้นได้แต่อาจจะยังยังไม่ถึงกับชุดใหญ่อะค่ะ
มีแววอะค่ะแต่ต้องต้องอยู่ที่การฝึกซ้อมอีกด้วย

เพราะน้องยังอายุยังไม่มากอายุแค่สิบเจ็ดปีค่ะ

รวมทั้งอุปสรรคที่มากมายรออยู่ข้างหน้า
หลอมรวมเป็นพลังขับเคลื่อน

ก้าวขึ้นมาเป็นตัวตายตัวแทนของแต้ว

รวมถึงความหวังของสมาคมกีฬา

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน